รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ

เดี๋ยว ยืมหน่อยเนี่ยไอ้คนนี้ห่วงเยอะ

อืออือ
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะต้องสั่นไปทั้งตัวครับ

ในรายการศึกวันทรงตัว

เพียงตอบว่าถูกหรือผิดเท่านั้นเอง

แต่ต้องใช้การประคองตัวด้วยนะ
และวันนี้ครับผู้ท้าชิงของเราจะต้องมาเปิดศึกท้าชนเครื่องเล่นของเรา

ทีมแรกบอกเลยว่าเขาเป็นทีมที่ เขาอยู่ในวงการพระ

ตลกฮาสังเขปสุเทพสีใสครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร น่ารัก มากเลย สวัสดีครับเดี๋ยว มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ชื่อ ไปอยู่ตรงนี้ก่อน เอ่อ ชื่ออะไรบ้างคะ สวัสดี ครับ เออไหว้ต่ำเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนยืน เออยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เออ ชื่อนาค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ ชื่อนับ นับค่ะ ค่ะ ชื่อแท็บค่ะ

คุณไม่สนใจอะไรหัวหน้าทีมเลย ครับ ถามว่าไม่สนใจ อืม

อันนี้น้องโทรวมกันโท นะ แว่ โท นะ วาย
เป็นน้องของน้องแพทณปภา แพทณปภา

ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนไหนลูก

น้องแท็บต่อน้องแท็บได้ได้ตำแหน่งด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาจะ จัดประกวดกันทุกปี อ๋ อ

แน่แน่ เดี๋ยวมันจะไปไหนไม่ได้ ฮะ
พี่เนี่ยเล่นตลกมานานมากพี่เทพ
นานมากก็ปีนี้ร้อยห้าสิบปีแล้วดิพี่อะ

อ่อนหวาน สวัสดีเจ้า เหรอ

ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คนละอย่าง กัน เราเนี่ย

อีสานนี่เป็นคำพูดที่สำเนียงที่น่ารักมาก

คือคางคกกับภาษาภาคกลางก็ขี้ข้างๆ อีสานอ๋อ

ไม่ใช่ผม บอยบอยอื่นบอยนี้แหละครับ

เหม็น พี่เท่งถ้าอยากภาคใต้อะ
คใต้เนี่ยศิลปะทางภาคใต้เนี่ยก็ดี
แล้วก็ คำพูดทางคนใต้เนี่ยพูดเร็วมาก อ่า

เร็วขนาดรถไฟสองขบวนสวนกันเนี่ยคุยรู้เรื่อง
อย่างคนมาเยอะนี่เรียกว่า คนมากันลุยเม็ด

อ๋ออย่างสิบคนสิบเอ็ด

ถีบตกน้ำเลย เฮ้ยจริงเหรอ หนูอาจจะมาย้ายไปอยู่ทีมเขา แล้วทิ้งให้ลุงเขาอยู่คนเดียว ทำไม เอ้ยไม่ทิ้ง
งลิงลุง ไม่ได้ลุงแก่ แล้ว ลุง แต่หนู สองคนคนดี ผีคุ้ม อ่าฮะ มาเจออีกทีมดีกว่า
ทีมนี้นะฮะเป็นอาจารย์ผม ครับผม

ขอเชิญพบกับพี่ปังประกาศิษย์
ครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

พ่อสวัสดีลูกสาวเหรอครับ เออสวัสดีสวัสดีครับ แหมนางนี่ก็เชิญชวนจังเลย

ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ปังครับสวัสดีครับ
วันนี้พาลูกทีมใครมาบ้างฮะ อันนี้เอ่อกวงนว

และพี่อีกคนนึง

พี่นิก พี่นิ กนะฮะรู้จักกันมา แปดเก้า ปีแล้วครับ ครับ ผมครับ
มีสนามฟุตบอลด้วยสนามฟุตซอล มีสนามฟุตบอล

เป็นไง เส้นชอุ่มอะย่า เหรอ
บอกเลยผมกินตัดเสร็จผมก็กินครับผม

นั่นเป็นเจ้าของที่หรือว่าเป็นเป็นวัว
ดูแลครับผม กินเฉพาะหญ้าอ่อนเท่านั้นครับผม อ๋อ อ่า ไม่ชิ
กินเฉพาะหญ้าอ่อนเท่านั้นครับผม ทำไมอะ ฟังเขาไง ก็ยืนฟังตรงนู้นก็ได้ เอาเอาเอาโอเคโอเค
กันครับ ทีมไหนที่ได้คะแนนมากที่สุดรับไปเลย สองหมื่น บาท สองรอบรวมกันอืม
ได้มากที่สุดมีโอกาสที่จะเข้าไปรอบโบนัสคูณสองครับ

ผู้แข่งขันจะต้องอยู่บนแท่นให้ได้นานที่สุด

รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พี่สุเทพครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับศาลาไหนดี ศาลาหนึ่ง หนึ่งครับ จะบ้าเรื่องศาลาเหรอพี่เท่ยังไม่ตาย ได้หมวดกฎหมายพื้นฐานนะครับอ่า ทีมพี่ปังเลือกครับหมายเลขอะไรดีฮะตอนนี้เหลือสอง สามหรือว่าสี่ครับ ชอบสี่ครับชอบสี่ชอบสี่นะฮะหมวดที่สี่คือหมวดครอบครัว โอ้โห มากเลยครับพี่ครับ

บอกน้องน้ำไว้ก่อนว่ากฎหมายพื้นฐานเนี่ย
เป็นกฎหมายที่พวกเราควรจะต้องรู้

อย่างเช่นรถย้อนสอนปรับไม่เกินห้าร้อยบาท

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ถ้าไม่แจ้งเกิดภายใน สิบห้า วัน
มีโทษปรับไม่เกินสองร้อยบาท

ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถ้าถ้าถูกใจพี่จริงๆ

ประทับใจทุกช่วงค่ะ

โอ้ยมันช่างนุ่มนวลจับใจเสียจริงๆว้า

ตอนตกก็สุดแสนจะสดใส

อะการแจ้งเกิดต้องแจ้งภายในยี่สิบวัน

แจ้งเกิดนะต้องภายใน สิบห้า วัน

ภายใน สิบห้า วันมีโทษปรับไม่เกิน สองร้อย บาท

การแจ้งตายต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับตั้งแต่เวลาตายหรือพบศพ

ได้ไปสองข้อสองคะแนน
น้องน้ำคนงามยามยังหลง
ทำคะแนนให้ทีมนำไปก่อน
ข้อ สองคะแนน

เป็นหมวดที่เรียกเครือญาติ

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

เรียกว่าตากับยาย

น้องของแม่เรียกว่าอา

ลูกของหลานเรียกว่าเหรน

พี่แกนี่ดูจากทรงตอนแรก

แต่ผมก็เพิ่งจะรู้นี่แหละครับว่า
น้องของแม่เนี่ยเขาเรียกว่าอา

โอ้ย พูดถึงมีสมาธิมากในการตอบนะฮะ
พ่อและแม่ของแม่เรียกว่าตากับยาย

พี่ของพ่อและแม่เรียกว่าลุงกับป้า

น้องของพ่อเรียกว่าน้า
พี่ตอบว่า ผิด ได้คะแนนฮะ ผิด อืมครับ

พี่ตอบผิดจริง ๆ มันต้องถูกนะฮะ

ทีมพี่ปังแซงขึ้นนำมาที่สามข้อสามคะแนน

เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเซียงกงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม

อะอะนะฮะทำให้ได้มากที่สุดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

แจ้งความคนหายต้องรอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะแจ้งได้

แจ้งความโดนทำร้ายร่างกาย
ต้องรอให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงถึงแจ้งได้

เรียกว่าอุปสมบทต้องมีอายุเสีย
เรียกว่าอุปสมบทต้องมีอายุเสร็จ
แดแดโอ้โห ทำไมเห็นหน้าพี่แล้ว
เพลงนี้มันวิ่งวนอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยครับเนี่ยโอ้โห

ถือว่าเป็นครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งเดียวในรายการเรานะครับ
ที่มีศพมานั่งอยู่บนเครื่องเล่นของเราได้ โอ้โห

เออนะฮะ
แจ้งความคนหายต้องรอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง จะแจ้งได้เออ

ไม่ต้องรอเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องรอถ้าคนหายปุ๊บแจ้งได้เลย
แจ้งความโดนทำร้ายร่างกายต้องรอให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงถึงแจ้งได้

เดินไปแจ้งความกับตำรวจได้เลยไม่ต้องรอนะ
และการบวชพระภิกษุเรียกว่าอุปสมบทต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

ผิดต้องมีอายุเท่าไหร่ เอาไปสองข้อสองคะแนน ยี่สิบขึ้นไป คะแนนรวมทีมพี่สุเทพตอนนี้กลับขึ้นมานำที่สี่คะแนน พี่นิกครับผม พี่นิกมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า ยังผมถามว่าพี่มีเชื้อจีนไหม ครับผม ถูกครับ มีครับ
ทางเขาอะพี่นิกครับถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว ลุย อากงและอาม่าใช้เรียกปู่และย่าตอบ

พี่สาวของแม่ เรียกว่าโก

คุณนิกสลนังยิกยิกครับโอ้โหย
ผมละขอกราบพี่จริงๆเลยครับพี่โอ้ย
พี่ไม่เกรงใจเครื่องเล่นราคาหลายสิบล้านของผมเลยครับ
นั่งเป็นม้าหมุนสวนสาธารณะหน้าหมู่บ้านเลยนะครับพี่

ต้องขอคารวะในทักษะการทรงตัว

นี่เห็นไหมบอกแล้วว่ามีเชื้อสายจีนก็จะช่วยได้ในข้อนี้นะฮะพี่นิกนะฮะ
อย่างเช่นอากงและอาม่าเนี่ยใช้เรียกปู่กับย่า ตอบว่าถูกนะฮะครับ

ข้อนี้ก็ตอบว่าถูก ได้คะแนนเหมือนกันนะฮะ ส่วนพี่สาวของแม่เรียกว่าโก ถูกอืม
พี่ตอบว่าถูกใช่ไหมจริง ๆ หรือผิดข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะฮะ
สาวของแม่เรียกว่าอีส่วนโกเนี่ยไว้เรียกสำหรับเรียกพี่สาวของพ่อ

ข้อสามคะแนนขอบคุณครับพี่นิก ทีม
พี่ปังแซงกลับขึ้นมานำไปอีกครั้งที่หกคะแนน

ถ้าจับอย่างนี้นะฮะเราจะให้ทีมงานถ้าคุณจับเบาะเอามือจับเบาะ
ให้ไปรอผมหลังฉากแล้วผมจะจับจูบนะครับผม เฮ้ย

ไม่เห็นเหมือนพี่สุเทพเลยนะฮะอะ
กฎหมายพื้นฐาน นะคะน้องแท็บ ค่ะ

ห้ามจับนะคะจับ พี่จะหยุดนะไม่ถามนะ อย่าจับ นะฮะ
ทำเล ย จับขา จับจับขา

ขับรถฝ่าสัญญาณไฟเขียว ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ตอบ

ทหารนอนหนุนเป็นทหารที่นอนตรงไหนก็ได้ตอบ

อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จึงสามารถเที่ยวผับได้ตอบ

ขอทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ อืม

จับนะครับอ่า โอเค โอเคครับผม เอ้ย บารมีบารมีบารมี

เลย ผมอยู่ได้เพราะอย่างนี้

ออกไปทีครับเพราะว่าน้องเนี่ย
ตรงนั้นเปลี่ยนมานั่งในใจพี่ก็ได้นะตะละละละแล้ว พี่

เขียวปรับไม่เกิน หนึ่งพันบาท ครับผม
ตอบว่าผิดข้อนี้ได้คะแนนนะครับ

ทหารนอนหนุนเป็นทหารที่นอนตรงไหนก็ได้

อายุ ยี่สิบ ปีสามารถเข้าผับได้

ถูกแหมตอบมั่นใจมากเลย

ขอทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์

เพราะ๑๕ปีก็สามารถทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะครับผม
ก็ได้ไปสี่ข้อสี่คะแนน

น้องแท็บแม่ยอดยาหยีของพี่เก่งจุงเบยทำไปได้ตั้งสี่ข้อรวมมีแปดคะแนนแน่ชนะแน่ๆชนะแน่ๆรักนะจุ๊บจุ๊บ ข้อเดียวนะจ๊ะจุ๊บ จ้า จะล่วงตั้งแต่แรกนี่นะครับผม เอากี่ข้อแล้วแต่เนาะ ข้อเดียวนะคะ
แท็บเลยค่ะพี่ให้ทุกอย่างเลยค่ะลวงเลยไหมหรือยัง ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งก่อนแข่ง ก่อน เรา เรานี่นะ แหมลูกแม่งเลยครับผม ครับผม อะถ้าพร้อมแล้วอยู่ในหมวดของครอบครัวนะฮะเครือญาตินะฮะ ครับผม
ครัวคนอื่นใช่ไหมครับ โอเคครับ ฮะ
นี่เป็นครอบครัวแบบภาษาอังกฤษ

พี่ปึง เอ้ย พี่แป๋งเฮ้ยพี่ปัง เอ้ย ถูกแล้วไอ้บ้า
มานิ่งๆ มาเน้นๆ สยบเครื่องเล่นของเราไปได้อย่าง
ราบคาบสุดยอดแต่จะพลิกกลับมาชนะในรอบนี้
เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปได้หรือไม่
ไปฟังเฉลยกันเลยครับ

ลองแล้วครับ ผม ลองมากเลยฮะ โอ เคครับผมฮะ

ข้อนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน ถูกนะฮะ อืม

แต่ก็ทำไปได้เยอะสามข้อสามคะแนน

ทีมพี่สุเทพทำไป แปด คะแนน
ส่วนทีมพี่ปังแซงกลับมาในช่วงโค้งสุดท้าย เก้า คะแนน

ว่าใครจะได้คะแนนเยอะและได้ สองหมื่น บาท